เป็นกำลังใจให้ทั้งคนเสพข่าวด้วยแล้วก็พี่ดาวมายุรีด้วยแล้วกันนะคะ
เอาไปต่อกันที่คุณแม่คนสวยคุณเมปานิตากันบ้างดีกว่าค่ะ
วันก่อนเนี่ยเห็นไปนั่งเรือ ไม่ได้พาลูกไปคนเดียวนะ

แต่มีอีกหนึ่งลูกสาวติดกระเตงไปด้วย

นิตานั่นเองก็เลยกลายเป็นว่าคุณเมย์เนี่ย
สื่อเป็นในจะบอกพี่หนุ่มกัญชัยหรือเปล่า

แล้วเนี่ยล่าสุดไปเดินห้างกันมาก็พาน้องมายูน้องนิริน
ควงกันไปมากระหนุงกระหนิงกันเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าโพสต์ภาพไปปุ๊บ
เหล่าฟอลลอเวอร์เชียร์กระหน่ำเลย
บอกว่าน้องมายูก็โตพอสมควรแล้ว

ถ้าคุณเมย์กับคุณหนุ่มจะมีน้องให้น้องมาอยู่

เดี๋ยวไปฟังซิว่าถ้าฟังแบบนี้แล้วเนี่ย

ว่าตัวผมเองคือมาอยู่คนเดียวก็พอแล้ว

ตัวคุณเมย์เองก็มีภาวะของเกี่ยวกับเรื่องของเลือด

มันจะมีภาวะของเด็กเกิดขึ้น
ป้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ สำหรับผมเองมันยังมีความเสี่ยงอยู่ไง เขามีแบบว่าวี่แววที่แบบเอออยากจะมีน้องหรือว่าสนุกกับการที่แบบได้มีเพื่อนเล่นอีกคนหนึ่ง เขาก็คงจะเขาคงอยากจะมีเพื่อนนะฮะแต่เดี๋ยวคงไปเรียนหนังสือกัน
น่าจะโอเคละ อืมยังไม่พร้อมมีลูกคนเดียวดีกว่า
เพราะว่าด้วยสุขภาพของคุณแม่ด้วยคุณเมย์ยังไม่ค่อยแข็งแรงในเรื่องของเลือดนั่นเอง
แล้วช่วงนี้ค่ะคุณหนุ่มนะบอกเลยว่าเลี้ยงลูกหนักมาก
แล้วชอบแบบแซวลูกลงในไอจี

ก็เลยต้องขอใช้เวลาตรงนี้ทุ่มเทให้กับน้องมายูก่อนแล้วกันนะคะ